เมื่อวานนี้คุณนวัดอิสระไกรศีล
ท่านก็ออกมาอัปเดตอาการของตัวเอง
แต่จุดใหญ่ใจความมันไม่ได้อยู่ที่อาการของท่านแล้วครับ

โอ้แปลกเนอะ โอ้ ร้อนแรงมากนะ คือผมตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
มันเป็นอาการข้างเคียงจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
นะฮะท่านถึงฉุนเฉียวแบบนี้
พิธีกรดังนะครับคุณนวัดอิสระไกรศรีนะครับ
ท่านติดโควิดนะฮะสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย
แล้วก็เข้ารับการรักษาจนตอนนี้ผ่านช่วงวิกฤตไปแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
อัปเดตอาการป่วยก็นิดนึงแหละนะฮะก็บอกว่ายังมีปัญหาเรื่องระบบเลือดแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แล้วนะครับ
อีกทั้งค่าออกซิเจนในปอดก็ดีขึ้น ท่านประกาศโพร่งออกมาเลยนะฮะก็ไม่คิด
แล้วก็รายการที่ทำกับช่องสามทุกรายการขออนุญาตเอ่ยนามเพราะมันเป็นข่าว
แล้วก็ไม่ขอร่วมงานกันอีกต่อไป
โดยให้เหตุผลว่า เขาไม่ต้องการรับเศษเงิน

นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยฮะ ผมขอประกาศตั้งแต่วินาทีนี้ หยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย ตั้งแต่
เป็นต้นไป ถ้าสัญญาณมาว่า อย่าให้พูดเรื่องเจ้าสัวเพราะกลัวจะไม่ได้สปอนเซอร์

เอาเสียบตังค์มันเชิญ
ไม่ต้องส่งข้อความมาแสดง

มันอันนี้มาด่วนจัดไป

ใครจะแพนอะไรใครจะทำอะไรเชิญ

จำเอาไว้จำเอาไว้จำจำจำจำจำ

ไม่เป็นปัญหาต่อทุกคน

สาเหตุที่คุณนวัดประกาศลาออก
คาดว่าน่าจะมาจากเจ้าตัว

ถูกผู้ใหญ่ของช่อง
ออกมาเตือน ประมาณว่า
อย่าไปพาดพิงผู้บริหารของธุรกิจ
อาหารยักษ์ใหญ่เขา

จากอีกฝ่ายหนึ่งหนึ่งร้อยล้านบาท

แล้วก็หน่วยงานยักษ์ใหญ่แบบนี้

ชี้แจงถึงสิ่งที่คุณนวัดไลฟ์ครับ
โดยยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งคนไทย

ที่ ช่วยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ช่วยไปแล้วเป็นพันล้านบาท

ช่วยเหลือคนไทยทุกคนเหมือนกันครับ

บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีการถูกพาดพิงไป

ยังมีเครื่องช่วยหายใจยังร้อนระอุขนาดนี้

โหผมว่าร้อนระอุยิ่งกว่านี้นะ นี่ร้อนลืมป่วยเลยนะ